มาค่ะคุณผู้ชมคะ ได้เวลาแล้วช่วงนี้เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย ครับอ่า
วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะ พาไปดูหน่อยซิอันนี้คลิปเป็นคลิปที่แบบไวรัลมากค่ะ ครับ
คุณจะสู้ได้ไหมผู้หญิงที่อยู่ข้างบนหัวคุณ
ดิฉันบอกเลยดิฉันไม่สู้ดิฉันยกทงขาวดิฉันยอมแพ้

จะบอกว่าสาวคนนี้ค่ะเห็นลีลาการเต้นแล้วก็หวั่นไหวเหลือเกิน
แล้วดูลีลาการสับหมูหั่นสับแร่แต่ถ้านอกใจตายแน่ๆเลย ท่าเนี่ย ครับ

ถึงบอกไงหั่นสับแร่
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชายนอกใจแล้วตายแน่เลยมั้ง

แล้วก็เหมือนกับว่าคนก็เข้าไปดูเยอะอะ

แม่ค้าขายหมูแต่ลีลาดูสิคุณสืบสกุล

คือสวยหุ่นดีแล้วลีลาการเต้นก็แบบโอ้ยทำให้หวั่นไหวเลยล่ะค่ะ
การหั่นหมูสับหมูแร่หมูเนี่ยก็เชี่ยวชาญเหลือเกินค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะคือคุณตุ๊กตาวัยสามสิบเอ็ดปี

นี่เป็นเจ้าของร้านหมูตุ๊กตาสามสาขาค่ะ

เดี๋ยวจะให้ตัวจริงเต้นให้ดูด้วยนะ
ซึ่งสามสาขาของคุณตุ๊กตาเนี่ยนะ
เขามีทั้งที่ตลาดสดหนองบัว ตลาดสดหนองบัวใหม่ แล้วก็ตลาดสดแก่งเซี่ยง อยู่ที่กาญจนครับ
บุรี คือเธอชอบเต้นไง ขายหมูเสร็จแล้วปั๊บเน่เน่เน่เน่เน่เอามาเต้นหน่อยละกันอัดคลิป
ติ๊กต็อก เห็นไหม ไม่ว่าจะ ชุดไหนมันอยู่ที่ ลีลา ใช่ค่ะ เออ เธอบอกเลยนะ ว่าใครอ ยากมาอุดหมุน อุด อุดหนุน หมูที่ร้านเดี๋ยวจะ แถมเต้นโชว์ให้ดู ด้วยเออ ค่ะ เอ อ นี่นี่นี่หน้าจริง สวย อะ เออ เพราะว่าชอบชอบเล่น ก็ สนุก ค่ะก็ ชอบเล่นTikTok ด้วยค่ะแล้วก็เลื่อนไป เรื่อยก็ก็เลยเล่นตอนเวลาลูกค้าไม่อยู่ ครับเออนะ ฮะนี่เราก็มาฝากคุณผู้ชมกันนะฮะ นี่คุณอาริยาไม่สู้เหรอ?
ไม่สู้อะสู้ไม่ไหวจริงๆอะ ยอมแพ้ยอมแพ้คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะฮะ
มาดูการแสดงทางวัฒนธรรมอันนี้งดงามจริงๆนะฮะทั้งเป็นการสืบสานสืบทอดวัฒนธรรมที่งดงามให้เยาวชนคุณ
ยังไงอย่างนี้ดิฉันสู้ได้แบบอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
ถ้าเต้นสับหมูไปด้วยไม่ ไหวงั้นต้องมาเต้นกับคนกลุ่มนี้นะฮะเป็นหนุ่มสาวชาวชาติพันธุ์ฮะไม่ไหว ค่ะ
ชาติภัณฑ์กะเหลี่ยงแดงกะเหลี่ยงคอยาวเผ่าประดองนะฮะแล้วก็ชาติภัณฑ์ไตหรือว่าไทยใหญ่คุณ
จากศูนย์พักพิงผู้ลีภัยจากการสู้รบนะฮะมาแสดงให้ดูแบบนี้
เป็นการแสดงเปิดงานประเพณีปอยข้าวต้มหรือประเพณีดีกู่ของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงแดง
จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะสำหรับงานประเพณีดีแบบนี้นะครับ
ประเพณีดีกู่หรือว่าเทศกาลข้าวต้มมัดของชาวกะเหลี่ยงแดงนะฮะ

ข้าวต้มมัดเป็นเสบียงที่ทำให้บรรพบุรุษ
สามารถที่จะรบชนะสงครามในอดีตคุณ
เป็นพลังที่สำคัญเลยใช่ไหมฮะ

จัดเทศกาลนี้เพื่อเป็นการบรำลึกถึงบุญคุณ

ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความสามัคคี

ก็คือกะเหลี่ยงคอยาวประดองกะเหลี่ยงแดงเอง
แล้วก็กะเหลี่ยงกะย้อหรือว่ากะเหลี่ยงหูยาวด้วย
คุณผู้ชมเป็นประเพณีที่งดงามนะ

นี่เราก็ไม่ค่อยได้เห็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
ทีนี้จะ พาคุณผู้ชมไป กิน กันหน่อยละกันค่ะฉัน ว่า เป็นประเด็น
กิน ก๋วยเตี๋ยว เจ็ดสิบ ปี งบประมาณพุทธศั
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวอะไรเจ็ดสิบปี
นี่เขาเปิดขายมาเจ็ดสิบกว่าปีแล้ว

ใช่ค่ะแล้วคนขายตอนนี้เนี่ยโอ้โหคุณยายรัตนาพรเนี่ย

ก๋วยเตี๋ยวห่อใบตองนี้อยู่ที่จังหวัดตากค่ะคุณผู้ชม
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่น้ำซุป
คือเขาจะเคี่ยวจนแบบน้ำจากกระดูกมันออกมามันจะมีความหวาน
แล้วลวกเส้นในน้ำร้อนนะใส่แบบหอมเจียวน้ำมันเจียวหน่อย
เส้นไม่ติดกันแต่ว่าไฮไลท์อย่างที่บอกชื่อร้านคือก๋วยเตี๋ยวห่อใบตอง
เขาไม่ใส่ถุงพลาสติกค่ะรักโลกด้วย
แล้วเขาจะเอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยห่อเส้นด้วยใบตอง ครับ
มันมันมีประโยชน์ยังไงรู้ไหมเวลาห่อใบตอง
เส้นนี้คุณมันจะเหนียวนุ่มอันนี้คือเคล็ดลับเลยค่ะ
ซึ่งเหมือนกับลวกมาจากหม้อเลยแหละ ดังนั้นใครอยากไปแวะชิมได้เลยนะ
ไปที่นี่ร้านเขาขายราคาเริ่มต้นสามสิบ บาท ครับ
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามโมงเย็นอยู่ที่ถนนตากศิลป์ค่ะ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะ

พอห่อใบตองรู้สึกว่ามันย้อนกลับไปในอดีตแล้วน่ากิน
สมัยโบราณอะเออ
บางคนเขาบอกว่ามันมีกลิ่นหอมของใบตองด้วยนะ